เสาร์นี้ชวนคุณผู้ชมดูละครเรื่องใหม่กับ ไทยรัฐทีวีนะคะ อ่า
หลังจากที่ละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งจบไปแล้วนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีก็เอาใจแฟนละครกันต่อเนื่องเลยค่ะ
ส่งละครเรื่องใหม่ค่ะแก๊งป่วนสืบข่าวออนแอร์ต่อทันที
ซึ่งก็จะเป็นข่าวที่คนไทยคุ้นเคยนะคะเอามาขย่ำขยี้รับรองสนุกแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
สถานีข่าวออนไลน์แดนอีสานเมืองโคราชมีลีลาการทำข่าวแบบถึงลูกถึงคนนะคะ
เล็กสมชายนะคะดาวพิมพ์ทองแล้วก็อีทสมพงศ์หรือว่าคุณอีทโปงลางสะออนนั่นเอง
โอ้โหเลี้ยงหน้ามากันเยอะแยะเลยนะคะ
รับประกันความป่วนไปสนุกกับละครแก๊งป่วนสืบข่าวได้นะคะ ทุกวันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มพรุ่งนี้นะคะ เสาร์ที่ สอง กันยายน
นเป็นตอนแรก และคุณผู้ชมก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ และเว็บไซต์ไทยรัฐด้วยค่ะ